เพราะว่ามีการพูดถึงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ว่าตกลงจะเป็นของก้าวไกลหรือจะเป็นของเพื่อไทย
เพราะว่าทั้งสองพักแสดงท่าทีมาตั้งแต่ต้น

คือก้าวไกลเขามองว่าเขาอยากจะได้ตำแหน่งตรงนี้

โดยเฉพาะวาระเรื่องของการแก้กฎหมาย
ส่วนทางพักเพื่อไทยเขาก็อยากจะได้ตรงนี้เหมือนกัน
คือก่อนหน้านี้เราก็นึกว่าสองพักในฐานะพักร่วมรัฐบาล

แต่กลายเป็นว่าก่อนหน้านี้ก้าวไกลโพสต์ออนไลน์

คล้ายกับว่าตำแหน่งนี้เป็นของก้าวไกลนะ

ทางด้านของรองหัวหน้าพักก้าวไกลออกมาแถลงเลย
แล้วพูดชัดเลยว่าตำแหน่งนี้ก้าวไกลขอนะ
แต่วันนี้มันร้อนมากขึ้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
เพื่อไทยเขาก็เลยชัดเหมือนกันว่า

เขาจะผลักดันคุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพัก
ให้ชิงตำแหน่งนี้แต่ไม่ได้ไปชิงกันในสภาหรืออะไรนะ
แต่เขาแค่บอกว่าหมอชนนั่นเหมาะสม
ก็ก้าวไกลได้ประมุกทางฝ่ายบริหารไปแล้วไง
เขาก็จะผลักดันให้คุณพิทาเป็นนายกไง
ดังนั้นประมุกนิติบัญญัติขอเพื่อไทย

คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักเก้าไกลแถลงในเรื่องนี้นะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ การที่พรรคที่มีจำนวนสส
ท่านที่มีความเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งนี้
ไม่ใช่แต่เรื่องของการควบคุม การประชุมอย่างเดียว

ฟื้นฟูประชาธิปไตยในฐานะประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ

ดูแลสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเช่นเดียวกัน
เราก็ต้องยืนยันค่ะว่าในอดีตก็มีประธานสภาผู้แทนราษฎร
ที่อาจจะมีอายุน้อยนะคะหลายท่าน
แต่ว่าเราคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นนะคะ
เราจำเป็นที่จะต้อง ให้โอกาสที่จะมีการที่จะเข้ามาทำนะคะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นยาก
ถ้ายังคงยึดติดกับเรื่องของประเด็นของความอาวุโสของประสบการณ์มากเกินไปค่ะ
คือมันมีประเด็นที่ ว่า ตำแหน่ง นี้ ประธานสภา ผู้แทนราษฎรการ ที่ พรรค ที่มีจำนวนส ส
ควรจะเป็นผู้ที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิ

แม่นเรื่องของข้อกำหนดระเบียบวาระในการประชุม
ก็เลยพยายามจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอายุมากอายุน้อยนะ
มันก็มีกระแสข่าวว่ามีชื่อของคุณนัทธวุฒิบัวประทุมถูกวาง

คุณสิริกัญญาบอกว่ายังไม่ได้มีการตกลงอะไรกัน

ตำแหน่งนี้ควรจะเป็นของก้าวไกลหรือเพื่อไทย

ทีนี้ที่มองว่าพักเพื่อไทยกับพักก้าวไกลแทงข้างหลังกัน
คุณสิริกัญญาก็บอกว่าไม่จริงค่ะ
ปรากฏการณ์นี้ไม่มีจากพักก้าวไกล
และ ไม่เชื่อว่าพรรค เพื่อไทย จะถอน ตัวจาก พรรคร่วม รัฐบาลให้ โอกาส ที่ จะมีการที่จะเข้ามาทำที่ทำเนียบอะนะคะ
ถ้าไม่มีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร

เชื่อว่าเพื่อไทยจะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกัน
รวมถึงประเด็นระหว่างในแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
และนวากาตรีสิทธาธิวารีภักดิ์ไทยสร้างไทย
ก็มีการขอโทษเคลียร์ใจกันไปแล้ว
ก็เชื่อว่าไม่มีปัญหาในการร่วมงานกันในอนาคตค่ะ

ว่าเราต้องซื่อสัตว์จริงใจต่อกันนะคะ
ดังนั้นเนี่ยปรากฏการณ์การแทงข้างหลังเนี่ย
จะไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนจากทางฝั่งของพรรคก้าวไกลค่ะ
เราก็พยายามสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ
ถ้าตรงไหนที่ยังคิดว่าเป็นข้อกังวล
ที่จะเป็นการไม่จริงใจต่อกัน

อันนี้ฉันก็ยังมั่นใจว่ายังไง
พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะอยู่ร่วมรัฐบาลกับเราต่อ
ไม่ว่าจะมีตำแหน่งประธานสภาหรือไม่ก็ตามค่ะ
เราไม่ได้กังวลใจเรื่องที่จะมีการเสนอชื่อ
นายกรัฐมนตรีเป็นคนอื่น
เพื่อที่จะมีการแข่งกันตั้งรัฐบาล
เพราะเราเชื่อใจพักเพื่อไทยอย่างเต็มที่
ว่าจะร่วมหัวจมท้ายไปกับพรรคก้าวไกลค่ะ
คือพักเก้าไกลก็ย้ำว่าพักเก้าไกลมีวาระสำคัญนะคะ
ต้องผลักดันสามวาระ
ก็มีการโพสต์ผ่านเพจ

กฎหมายที่ก้าวหน้า
เพราะตลอดสี่ปีของสภาภายใต้รัฐบาลประยุทธ์
กฎหมายส่วนใหญ่ สี่ร้อย ฉบับตกไป
ด้วยกระบวนการที่ไม่มีประสิทธิภาพ
ให้อำนาจดุลยพินิษฐ์แก่ประธานสภาและนายกรัฐมนตรี
วาระที่สองผลักดันแก้ไขรัฐธรรมนูลที่เป็นประชาธิปไตย

วาระที่สามรัฐสภาโปร่งใสและประชาชนมีส่วนร่วม
ให้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย
จะเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่อยู่ที่ประธานสภา
แก่นำพักเก้าไกลค่ะคุณนมลรัฐ
โชคประมิตกุลโพสต์เอาไว้เป็นทวิตเตอร์นะคะ
ทวิตข้อความใช่ไหมคะบอกว่า
ประธานสภา กระดุมเม็ดแรกของก้าวไกล
เพื่อผลักดันกฎหมายก้าวหน้า
คือทางก้าวไกลก็ยืนยันนั่นแหละว่า
เขาจะไม่ปล่อยตำแหน่งนี้ให้กับทางเพื่อไทย
เพราะว่าเขาเป็นพักอันดับหนึ่งที่ได้สอสอมากที่สุด

ที่การพักเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทองนะครับ
เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ภาคการเมืองแปดพัก
วันนั้นทางพักเพื่อไทยได้แจ้งความประสงค์
ไปยังแกนนำพักก้าวไกลแล้ว
ว่าตำแหน่งสภาผู้ประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย
ทางเพื่อไทยขอนะ ขอให้มาจากทางเพื่อไทย
และกำลังรอคำตอบจากทางพักก้าวไกลอยู่
คุณประเสริฐบอกวันนั้นเนี่ยทางพักก้าวไกลเนี่ยบอกว่า

เพราะฉะนั้นกรณีที่มีสมาชิกพักก้าวไกล
ออกมาระบุว่าตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของพรรคก้าวไกลเท่านั้น

ต่างก็ประสงค์ที่จะให้สอสอและแก่นำของแต่ละพัก

ซึ่งหากจะมองย้อนไปในปี สองพันห้าร้อย
ประธานสภาก็เป็นคุณชวนหลีกภัยที่มาจากประชาธิปัตย์
ซึ่งตอนนั้นประชาธิปัตย์ได้พักลำดับที่สี่

คะแนนเสียงของสอสอแบบแบ่งเขตเนี่ย
ความจริงก้าวไกลกับเพื่อไทยคือได้เท่ากันหนึ่งร้อยสิบสองคน
เพราะฉะนั้นจึงอยากให้พักก้าวไกลมาพูดคุยกับพักเพื่อไทย

เพราะอยากให้บรรยากาศการทำงานเป็นไปได้ด้วยดี

และตำแหน่งประธานสภาเป็นตำแหน่งสำคัญ
จะต้องคำนึงถึงเรื่องความเหมาะสมด้วย
ทีนี้ถ้าตกลงกันไม่ได้จะถึงขั้นต้องไปเสนอชื่อ
แข่งกันในที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรไหม
เรื่องนี้ทางเลขาธิการพักเพื่อไทยบอกว่า
ต้องให้คณะกรรมการบริหารพัก มาหารือร่วมกัน
นายแพทย์ชนละนั่นศรีแก้วมีความเหมาะสม
เพราะมีประสบการณ์ในการทำงานทางสภา
แล้วก็เก่งเรื่องข้อบังคับด้วย
การตั้งประธานสภาเนี่ยต้องใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็
อยากจะให้ให้ทุกฝ่ายหันหน้าคุยกัน ทางก้าวไกลเองก็ก็ได้นายกเบอร์หนึ่งไปแล้วนะครับ
ถือว่าถ้าเพื่อไทยเนี่ยจะมีโอกาสทำงานตรงนี้เนี่ย

ถามว่าคุณหมอชนน่านเหมาะสมไหมเหมาะสมนะครับ
เหมาะสมท่านมีประสบการณ์ในสภาสสหกสมัย
แล้วก็เรื่องข้อบังคับเรื่องอะไรคุณหมอก็เป็นคนเก่งและเป็นหัวหน้าพักด้วยนะครับ
จริงแล้วถ้าหัวหน้าพักคนหนึ่งเป็นนายกคนหนึ่งเป็นประธานสภาก็ไม่เร็วนะผมว่านะ
นี่ขอเสนอจากทางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ
ท่านผู้ชมครับรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนางสาวลินทิพรวรินทร์วัชระโรจน์
วันนี้โพสต์ข้อความนะครับบอกว่าหากเคารพในหลักการประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
เมื่อมีความคิดเห็นต่างต้องตัดสินกันในสภา พร้อมกับย้ำว่าพรรคเพื่อไทยให้เกียรติพรรคแกนนำมาตลอด
ตั้งแต่รู้ว่าไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และควรมาหารือกันในวงประชุมของทุกพรรคร่วมกัน
มากกว่าการประกาศผ่านสื่อแล้วทำให้เกิดความขัดแย้ง
คุณลินทิพรบอกว่าตำแหน่งประธานสภาเป็นเรื่องของการคุมเกมในสภา
แม่นหลักการและกฎหมายและต้องมีวัยวุฒิคุณวุฒิและวุฒิภาวะ
ซึ่งพักเพื่อไทยมีความเหมาะสมในทุกมิติ
เพราะฉะนั้นหากมองกันแบบมิตรประมุกฝ่ายบริหารเป็นของพักก้าวไกล
ประมุกฝ่ายนิติบัญญัติ ก็ต้องเป็นของพักร่วม
ซึ่งไม่น่ามีความกังวลใจ ยกเว้นไม่เคยมองกันเป็นมิตร
นี่รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกนะฮะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าหากมีการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ต้องเป็นไปตามความรู้ความสามารถและความถนัดของแต่ละภาคการเมืองด้วย
พร้อมกับทิ้งท้ายไว้ว่าการยอมเสียสละก็เพื่อรักษาไว้ซึ่งบางสิ่ง
อย่ามองว่าเสียสละกว่าใคร พักเพื่อไทยตอนนี้ก็ถอยจนสุดแล้วเช่นกัน
หลายฝ่ายก็เลยเชื่อว่าพักเก้าไกลและพักเพื่อไทย
น่าจะมีการคุยกันหารือร่วมกันก่อนจะถึงวันโหวตเลือกประธานสภา
หรือบางคนก็ยังเสนอด้วยซ้ำว่าหรือเอาทางพักอื่นเลยไหมล่ะ
ไม่ต้องก้าวไกลไม่ต้องเพื่อไทยจากพรรคอื่นที่เป็นพรรคร่วมอะ
คนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิลองเสนอมาดูซิให้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
คือการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่สาม
ไทม์ไลน์แบบนี้ก็แล้วกัน
เรื่องของนายกเรื่องของประธานสภาเนี่ยจะได้วันไหนอย่างไร
กฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือวันสุดท้าย
ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
นะคะ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันสุดท้ายของการรายงานตัวสส.
ตำแหน่งสำคัญที่สองพักการเมืองเขาแสดงตัวว่าอยากจะได้ตำแหน่งนี้กันมาก
ก็คือตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
เพราะก่อนจะได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบต้องได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรก่อนนะคะ
เราก็เลยไปย้อนดูค่ะว่าการจะได้มาซึ่งตำแหน่งนี้
ก็ไม่ง่ายตามปฏิทินที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือยี่สิบห้ากรกฎาคม
คาดว่าน่าจะมีการเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรนะคะก็คือจะต้องให้สอสอ
อายุสูงสุดเป็นประธานสภาชั่วคราวในการเลือกประธานและรองประธานสภาค่ะ
สมาชิกหนึ่งคนมีสิทธิ์เสนอหนึ่งชื่อและต้องมีคนรับรองไม่น้อยกว่ายี่สิบคน
จากนั้นนะคะผู้ที่ถูกเสนอชื่อจะต้องกล่าวแสดงวิสัยทัศน์
โดยไม่มีการเปิดให้สมาชิกอภิปราย เว้นแต่ถ้ามีการเสนอชื่อประธานสภาหลายคน
จะใช้วิธีให้ลงคะแนนลับ เมื่อที่ประชุมเลือกประธานสภา
และรองประธานสภาเสร็จเรียบร้อยค่ะจะมีการโปรดเกล้าในวันรุ่งขึ้นนะคะ
ซึ่งก็คือ ยี่สิบหก กรกฎาคม จากนั้นเนี่ยประธานสภาคนใหม่จะเป็นผู้นัดหมาย
ให้สมาชิกรัฐสภาอันนี้จะหมายถึงทั้งสสและสวมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
ไลน์มันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะมันก็เลยแหมเข้มข้นนะคะ
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะแต่ก่อนอื่นต้องรอให้กรกตเนี่ยประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก่อน